คุณผู้ชมไปต่อกันที่นักแสดงหนุ่มหล่อคนนี้ดีกว่าค่ะ
ลีฐานัทคนนี้บอกเลยว่าหล่อใสสไตล์โอปป้า
เขาบอกว่าคนนี้เนี่ยนะแกรมมี่ตั้งใจจะปั้นให้เป็นดาวเด่น
แล้วดูจากผลงานคุณดูซะก่อนนะคะป้อนงานให้อย่างต่อเนื่อง
มีผู้ติดตามค่ะคุณพุ่งปรี๊ดแบบรัวเลยนะคะ
มีฐานแฟนคลับติดตามเพียบเลยค่ะ
จนทำให้ตอนนี้นะหนุ่มคนนี้ติดหนึ่งในห้าอันดับคนดังฝ่ายชาย
โดยหนุ่มลีค่ะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับบันเทิงไทยรัฐนะคะ
ว่าต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคน

แล้วก็ดีใจจริงนะที่มีคนติดตามมากขึ้นด้วยค่ะ
ก็รู้ว่าค่อนข้างขึ้นขึ้นมาพอสมควรนะจากตอนแรกไม่รู้ว่าแบบจากการที่แบบได้ไปทำงานต่างจังหวัดก็มีคนรู้จักอะไรเงี้ยผมเจอกับแฟนคลับบ่อยไหมก็บ่อยค่อนข้างบ่อยนะฮะแล้วก็มีการพูดคุยกันแบบเป็นกันเองบ้างแต่ว่าผมก็ไม่ได้พูดคุยทั้งหมดนะส่วนใหญ่จะเจอเจอกลุ่มเดิมๆมากกว่าที่มาเจอกันที่ผมชอบเลยนะก็แบบมีการแบบมากันเยอะมากรวมตัวกันมาแล้วก็มีป้ายไฟ แล้วก็มีดอกไม้มาให้เวลาตามงานต่างๆอะไรเงี้ย
อนาคตในวงการผมก็เรื่อยครับผม
ก็ไม่ได้รีบร้อนอะไรครับก็อยากอยู่ยาวแหละ

แล้วก็ผลงานของผมยังไงฝากด้วยนะครับ
ก็เดี๋ยวมีผลงานใหม่ก็จะอัปเดตเรื่อยเนาะ
แหมก็หน้าตาเอ็นดูพอตัวอยู่นะคะ
กำลังมาแรงเลยสำหรับหนุ่มคนนี้นะคะคุณผู้ชม
สาวที่ติดตามสายซีรีส์สายละครอะไรแบบนี้
ที่แบบดูเป็นคู่จิ้นกันเนี่ยเขาจะชอบสไตล์นี้

ได้ข่าวว่าคนนี้แหละขวัญใจสาวเทียมจริงนะคะคุณผู้ชม

รอติดตามผลงานต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับหนุ่มลีนะคะ